ท่าเรือ เจอกับสุราษฎร์อันดับห้า
ซึ่งสุราชเอาชนะชนบุรีที่สนามแห่งนี้มา เจ็ดต่อห้า นะครับ
แต่ว่าท่าเรือนั้นต้นเกมดีมากครับ
นำห่างถึง สามศูนย์ นะครับการท่าเรือจากณัฐพลจันทร์หอมหวนนาทีที่สิบ
ต่อด้วยชัยวัดแจ่มกระจ่างนะครับชิปสวยๆเลยครับนาทีสิบเอ็ด
แล้วก็จังหวะเตะมุมนาทีสิบสองนะครับชัยวัฒน์อีกหนึ่งประตู สามศูนย์
ครับในช่วงสิบสองนาทีแรกท่าเรือนำขาด
แต่ว่าครึ่งหลังหนังคนละม้วนสุราชครับโอ้มาครับเล่นในบ้านนี่สุดจริง
วิทูลถาพินาทำแฮทริกเลยครับยิงคนเดียวสามประตูนาทียี่สิบเอ็ดนะครับ
ต่อด้วยนาทียี่สิบเก้าและนาทีสุดท้ายกลับมาเสมอกัน สามสาม
เวลาเหลือน้อยลองดูครับแต่สุดท้ายพอเล่นแล้วพลาดครับ
เจอโต้กลับแบบนี้เรียบร้อยเลยครับเป็นสุราษฎร์ชนะ สี่สาม ครับ
ได้ประตูช่วงสิบเก้าวินาทีสุดท้ายจากนฤชาแสงทองครับท่าเรือ
พลาดในการเก็บสามแต้มแล้ว ผลการแข่งขันเป็นไงเดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ
ดูผลในคู่อื่นอีกห้าคู่นะครับราชนาวีเสมอกับห้องเย็นท่าข้าม สองสอง
ศรีสะเกดนะครับชนะนนทบุรีหกต่อสองมากอกซิตี้แพ้เกษมบัณฑิตสี่ต่อเจ็ด
พัทยาไทเทคครับแพ้ ชนะนะครับชนะสมุทรสาคร ห้าต่อสาม แล้วก็นครราชสีมานะครับ
แพ้กรมทางหลวงหนึ่งต่อห้า นครราชศรีมาหรือโคราชเนี่ยตกชั้นเป็นทีมแรก
อย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับเหลือโคต้าอีกหนึ่งทีมจะเป็นใครลุ้นกัน
ผ่านนัดที่ ยี่สิบสี่ เหลืออีกสองเกมนะครับ ชลบุรี ห้าสิบเก้า ท่าเรือ ห้าสิบ
ยังไม่หมดโอกาสลุ้นแชมป์ซะทีเดียวนะครับแล้วก็สนุกด้วย
เพราะว่าโจทย์นี้ผมว่าก็เป็นโจทย์ที่แฟนจะได้ดูของดี
เพราะว่าพอไปรองสามแต้มเกมหน้าชมบุรีเจอไทเทคนะครับ
ก็มีโอกาสในการเก็บสามแต้มก็จะมีคะแนนนะครับขึ้นไปที่ หกสิบสอง แต้ม
ขณะที่การท่าเรือนะครับมีห้าสิบหกชนะก็จะเป็นห้าสิบเก้า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่าเรือสามารถไปถึงจุดนั้นได้คือการมีห้าสิบเก้าคะแนน

ถ้าวัดกันแบบนี้ท่าเรือต้องชนะชนบุรีสถานเดียว
ดังนั้นก็น่าจะยังเปิดกว้างสำหรับการลุ้นแชมป์